ครับ ก็จะพาไปที่จังหวัดขอนแก่น
อันนี้จะเป็นความรักต่างสัญชาติ

ก็เป็นสะพ้ายฝรั่งก็เยอะนะครับ ใช่ฮะ

สายฝอ ใช่ เป็นเขยฝอ

หรือว่าทำ สาวไทยเป็นสะพ้ายฝรั่งนะครับ ค่ะ
ต้องบอกว่าขนบธรรมเนียมประเภทนี้เป็นยังไง

ไม่เกิดแบบการหย่าล้างในอนาคตนะครับ
นี่ครับที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรี
และครอบครัวรัตนาภาจังหวัดขอนแก่นครับพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง
เป็นประธานเปิดคลินิกให้คำปรึกษาสำหรับหญิงไทยในสังคมพหุวัฒนธรรม หรือคลินิกสะใภ้ไทยเขยฝรั่งนะครับ
โดยคลินิกสะพ้ายไทยเขยฝรั่งเป็นคลินิกที่ให้ความรู้กับหญิงไทย

โดยเป็นคลินิกต้นแบบแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสถิติของผู้หญิงที่สมรบกันนะครับ
สมรสกับชาวต่างชาติสูงกว่าผู้หญิงในภาคอื่นของประเทศไทย
เนื่องจากมีค่านิยมจากครอบครัวที่อยากให้ลูกมีสามีนะครับ
เป็นชาวต่างชาติเพราะหวังว่าครอบครัวจะมีฐานะดีขึ้น
เมื่อแต่งงานอยู่กินด้วยกันก็มักจะมีปัญหา
เรื่องการใช้ภาษาที่สื่อสารไม่เข้าใจกัน
รวมถึงวัฒนธรรมที่ต่างกันของทั้งสองฝ่าย
มักมีปัญหาการหย่าร้างเลิกรากันไปนะครับ
คลินิกสะพ้ายไทยเขยฝรั่งจะเป็นจุดเริ่มต้น
ในการปรับเปลี่ยนเจตคติต่อกันนะครับ
คลี่คลายปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหลังการสมรส
และก่อนการตัดสินใจเดินทางไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ
โดยในคลินิกนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงต่างประเทศ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
หญิงไทยในเรื่องสิทธิต่าง
รวมถึงเข้าถึงช่องทางความช่วยเหลือต่าง

ก็มาเรียนแบบที่นี่คือได้ความรู้เยอะ
ถือว่าเป็นคือเป็นคลินิกสะพ้ายไทย
เขยฝรั่งที่มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก

แต่มาช่วยดูแลเรื่องของหัวใจ